เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีปิตุฆาตลูกเมาฆ่าพ่อค่ะ
ลูกชายที่มีอาการเมาใช้มีดเชือดคอพ่อจนตาย
แล้วลากศพมาไว้ที่หน้าบ้านก่อนจะมีการใช้ผ้าห่มคลุมเอาไว้นะคะ
เจ้าตัวไม่ได้หลบหนีไปไหนตำรวจตามรวบตัวไว้ได้
ในสภาพเมาแอคล้ายกับอ้างว่าทำไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ
แม้ว่าจะมีข้อมูลว่าเขาเคยป่วยแล้วก็รักษาทางจิตเวช
แต่ก็ต้องโดนดำเนินคดีต่อไปส่วนจะบ้าหรือว่าไม่ว่า
อยู่ที่พยานหลักฐานแล้วก็การตรวจร่างกายนะคะ
เจาะลึกประเด็นร้อนเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เกิดเหตุปิตุฆาตลูกฆ่าพ่ออีกจนได้เมื่อนายสมรวัยสี่สิบ
กลายเป็นเหยื่อคมมีดลูกชายโดนฟันเข้าจุดตายหลายแผล
คอโดนฟันเวอะหวะศีรษะถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลฉกรรจ์
กะโหลกยุบศพถูกลากมาวางไว้หน้าบ้าน
เป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นตอนเช้าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
บ้านเลขที่เก้าสิบห้าหมู่สองบ้านสนามตำบลเสื้อโกก
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
คือจุดเกิดเหตุที่ตำรวจวาปีปทุมรุดไปตรวจสอบ
พบทั่วบ้านมีรอยเลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว
เหยื่อถูกทำร้ายอย่างทรมาน
ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
คนก่อเหตุคือนายอนุชาลูกชายวัยยี่สิบหกปีไม่ได้หลบหนี
ตำรวจพบหมอนี่นั่งเมาค้างอยู่กับที่
จึงคุมตัวไว้พูดจาวกวนเพราะฤทธิ์สุรา
สารภาพด้วยน้ำเสียงออแอบอกมีเรื่องทะเลาะกับพ่อ
พอศพจังหวะก็ตรงเข้าทุบตีพ่อ
ก่อนจะลากมาที่หน้าบ้านเอาผ้าห่มมาห่มไว้
มือปิตุฆาตพูดเหมือนตัวเองทำไปโดยไม่รู้ตัว
กระทั่งมารู้จากญาติว่าฆ่าพ่อตาย
ตำรวจจึงคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ญาติคนตายบอกพ่อลูกอาศัยอยู่กันสองคน
ส่วนแม่ทิ้งนายอนุชาไปตั้งแต่เด็ก
ที่ผ่านมาอนุชามักทะเลาะและทำร้ายพ่อเป็นประจำ
จนคนแถวนี้เห็นเป็นเรื่องปกติ
เมื่อคืนนี้ก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันอีก

จนมาตอนเช้ามีญาติเอาอาหารไปให้
จะเข้าไปปลุกก็ถึงกับพังงะ
เมื่อพบว่าอนุชาฆ่าพ่อจนตาย
ก็ว่าอย่าเฮ็ดลูกข่อยเด้อปล่อยมันเด้อมันก็เล่าก็บอกตำรวจจังซี่วันเถาะสุเทียวันเถาะมีเที่ยวนี้ล่ะมีเที่ยวนี้ล่ะ ถึงขั้นเสียไอ้ตายเนาะ แต่ลูกลูกแกส่วนใหญ่ก็อาละวาดในหมู่บ้านประจำ

มันละละว่าแต่ก็พอล่ะมันขอเงินพอ
นายสุธีลุงของคนตายบอกดูแลครอบครัวนี้มาตลอด
เวลาไม่มีกินก็จะเอาข้าวมาให้
กระทั่งมีคนโทรมาบอกว่าหลานถูกลูกชายฆ่าตาย

ที่โรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่น
ลูกชายรักษาตั้งแต่ปีห้าเก้าแต่ช่วงหลังไม่ได้ไปหาหมอ
ส่วนคนเป็นพ่อรักษาตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

กระทั่งสุดท้ายบานปลายกลายเป็นเหตุฆ่ากัน
ในชั้นนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีเอาไว้ก่อน
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากเมาทะเลาะกัน
ส่วนอาการทางจิตจะบ้าหรือไม่บ้า
ให้ว่าไปตามผลการตรวจร่างกายและพยานหลักฐาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน